ลดเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากสุนัขพิษบูอีกแล้วนะครับ
คราวนี้สามตัวหลุดจากกรงที่เจ้าของเลี้ยงเอาไว้
วิ่งออกไปขย่ำชาวบ้านแถวบ้านของเจ้าของนี่แหละ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็มีการทางจิตประสาทอยู่
ถูกขย่ำเข้าไปเนี่ยเข้าแขนเข้าขาเข้าเส้นเลือดใหญ่
โดนเข้าที่อวัยวเพศจนขาดด้วยนะฮะสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
เจ้าของเขาบอกว่าเขาพร้อมรับผิดชอบนะฮะแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกเขายังหวาดภาวะกันอยู่นะครับ จนว่ามุนเหมือนอายเพิ่นว่า ได้ได้ครับแม่เพราะว่าสัมภาษณ์พ่อศักดิ์แล้วล่ะที่คนละครับ มาจากร้านค้าแล้วสิย่างเข้าบ้านมันบ่ มานอนมันนี่เราถือหมาสามตัวลุ่ม จ้ามานอน
นี่เสื้อผ้าของผู้ตายนะที่ญาติถืออยู่
เต็มไปด้วยเลือดส่วนนี้ฮะสุนัขพิษบู ของเพื่อนบ้านที่หลุดจากกรงมาขย่ำเขาจนตาย
นี่เป็นหนึ่งในสามนะเขามีสามตัวนี่ตัวหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่อุดรธานีนะครับ
เป็นถนนในหมู่บ้านนี่แถวนี้นะฮะ วันนี้เราลงพื้นที่ไป
ไม่ใช่เจ้าตัวนี้นะอันนี้เป็นตัวที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพิษบูทั้งสามตัว
นี่รอยเลือดนะครับ เป็นบ้านโนนจำปาหมู่สองตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี
วันนี้ชาวบ้านก็จับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายพรชัยอายุสี่สิบเจ็ดปี ถูกสุนัขพิษบูสามตัว
รุมกัดรุมขย่ำจนเสียชีวิตนะครับนี่ฮะรอยเลือดยังแห้งกรังอยู่ที่ถนนอยู่เลย
ส่วนนี้คือสุนัขนะครับที่จับขังกรงเอาไว้แล้ว ส่วน นายพรชัยเองเนี่ย
ตอนที่ถูกกัดเข้าไปก็วิ่งหนีเข้าบ้านตัวเองนะครับ กางเกงนี่ขาดวิ่นมีเลือดเปรอะเปื้อนเต็มไปหมด
พี่สะพ้ายถือกางเกงมาให้ผู้สื่อข่าวดู พี่สะพ้ายบอกว่าพรชัยเนี่ยเขาอยู่บ้านคนเดียว
เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มเขาออกไปซื้อเทียนที่ร้านค้าในหมู่บ้านเพื่อเอามาส่องสว่าง
เพื่อจะกินข้าวนะครับ พอเดินกลับมาที่บ้านเนี่ยระหว่างทางไปเจอกับสุนัขพิษบูสามตัว
เป็นของนายศักดิ์ชัยที่เป็นเพื่อนบ้าน สามตัวเนี่ยรู้ชื่อแค่สองตัวนะเป็นตัวผู้หมดนะฮะ
ตัวที่รู้ชื่อเนี่ยคือเจ้าขุนแผนกับเจ้าซีดานเป็นสุนัขของนายศักดิ์ชัย
คือสุนัขของนายศักดิ์ชัยเนี่ยมันหลุดออกมาจากรั้วบ้าน แล้วจะวิ่งไปหาเจ้าของคือนายศักดิ์ชัย
ซึ่งอยู่ที่ทุ่งนาแต่ระหว่างทางเนี่ยมาเจอพรชัยเขาซะก่อนมันก็เลยรุมกัดรุมขย่ำแบบไม่ปล่อยเลย
กัดแขนกัดขาตัดเส้นเลือดใหญ่จนเลือดแบบออกมาเต็มไปหมด แล้วก็กัดอวัยวะเพศเขาจนขาดด้วยนะฮะ
จนเจ้าของหมาเนี่ยได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็วิ่งมาแล้วก็มาจับหมา
กลับเข้าไปขังในบ้านส่วนตัวของพรชัยเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าไปในบ้านตัวเอง
ตอนนั้นก็เจ็บหนักมากแล้วญาติญาติที่บ้านก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
คือญาติญาติบอกว่าทางคุณพรชัยเนี่ยมีอาการทางจิตประสาทด้วยแต่เขาก็ไม่เคยทำร้ายอะไรใคร
ส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยบอกตรงกันนะครับบอกว่าสงสารนายพรชัยมาก
คือ ตอนที่เกิดเหตุเมื่อวานเนี่ยก็มีคนในหมู่บ้านเขามาตะโกนขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยกัน
แต่บางคนบอกมาถึงเนี่ยโอ้โหแทบจะทนดูไม่ได้
เพราะว่าทางนายพรชัยเองเนี่ยเขาถูกกัดจนแบบเลือดนี่เต็มตัวเลย
ทุกคนหวาดภาวะมากไม่อยากให้เลี้ยงเลยสุนัขพันธุร้ายแบบนี้
คือถ้าเลี้ยงเนี่ยก็ขอให้ดูแลดีแต่เขาก็อดหวั่นใจไม่ได้
เกิดวันไหนหลุดจากกรงมาเหมือนเมื่อคืนอีกทำยังไง
หลุดจากกรงมาตอนค่ำมาเจอชาวบ้านเดินอยู่รุมขย่ำจนเขาตายเลย
ออกมากัด อืมหมาจักตัว เขาว่าหมาสามตัวดิ แต่ว่าแม่บ่เห็นตัวหมา แต่ว่าหูจักอยู่ว่าหมาซุ่มนี่เพราะว่ามันเคยมายองหมาตัวนี้ ก็เลยหูจักว่าหมาซุ่มนี่ อืม อืม มันหลุดออกมาบ่หมาเขาสามตัวหรือจังได เจ้าเจ้าเห็นหมาบ่ เขาบอกว่าหลุด
ส่วนเจ้าของสุนัขนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เราได้ไปคุยด้วยนะฮะนี่ครับลุงเจ้าของสุนัข
แกบอกว่าพอแก รู้ว่าหมาของแกไปกัดคนแกก็รีบไปดู นะ
คือตอนนั้นเนี่ย เห็นหมาในหมู่บ้านเนี่ย มากัดหมาพิษบูของแกสามตัวก่อน นะ
ส่วนตัวของนายพรชัยเนี่ยวิ่งหนีเข้าบ้านไปแล้ว
แกก็รีบดึงหมาของแกเข้าบ้าน
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมีคนมาในบ้านแกแล้วปิดประตูไม่สนิท
หมามันเลยใช้จมูกดันประตูแล้วมันก็เลยออกมา
แล้วก็จะวิ่งไปที่ทุ่งนาซึ่งห่างจากบ้านหนึ่งกิโลซึ่งแกเนี่ยอยู่แถวนั้น
มันจะวิ่งไปหาเจ้าของ ก็เลยไปเจอนายพรชัยแล้วก็รุมกัดนายพรชัย
คือทางเจ้าของเขายืนยันนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงศักดิ์ชัยเนี่ยแกบอกแกเลี้ยงมาสองปีนะพิษบูสามตัวเนี่ยไม่ดุร้ายนะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มันกัดคน แต่ไม่เป็นไร จากนี้ไปจะไม่เลี้ยงอีกแล้ว
เดี๋ยวจะให้คนอื่นเอาไปเลี้ยง ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
ประเพณีมันเฮาก็สิซอยเหลือเพิ่นทุกอย่างนั่นล่ะ บ่ คือ แนวมันก็ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดเนาะบ่เลี้ยงสิให้เพิ่นแล้วเศร้าแล้ว มันมีผู้เพิ่นว่าเพิ่นสิควบคุมได้เพิ่นสิมาเอาอยู่ติดต่อเพิ่นอยู่ สิให้ผู้ใดบัดนี้ คือแต่เราก็ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้หรอกใช่ไหมจะมาบอกว่ามีคนอื่นมาที่บ้านแล้วปิดประตูไม่สนิท
หมามันเลยใช้จมูกดันประตูแล้วก็ออกมา
คือแม่ไอ้แล้วไอ้ที่บอกว่า
เลี้ยงมามันไม่เคยกัดใครเลยนะเนี่ย

ที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ

ทางเจ้าของหมาเองเขาก็ พร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็แสดงความรับผิดชอบแล้ว
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนสพกู่แก้วนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่
บอกว่าสอบถามเบื้องต้นสอบปากคำเบื้องต้นแล้วนะครับ
ทางเจ้าทุกข์กับคู่กรณีเนี่ยตอนนี้เขาตกลงทางแพ่งกันได้แล้ว
เกี่ยวกับการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายต่าง ส่วนเรื่องทางคดีอาญาทางญาติผู้ตายเอง
ตอนนี้ณตอนนี้คือไม่ได้ติดใจนะ ก็เลยยังไม่ได้แจ้งความอะไรกัน ค่ะ
คุณผู้ชมคุยกันเข้ามาเยอะเลยเพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข่าวสุนัขสายพันธุ์นี้
กัดคนเจ็บสาหัสกัดคนตายเนี่ยเยอะมากนะคะ ครับ